ชายชาวเมียนมาสองคนคุณผู้ชมฮะดื่มเหล้ากันค่ะ
ไอ้ตอนไม่เมาเนี่ยพูดจาเข้าหู พอเมาแล้วไม่เข้าหูแล้วคุณพระพร อืมค่ะ
ไม่เข้าหูคราวนี้เอามีดจ้วงแทงเพื่อนเลยได้รับบาดเจ็บสาหัส
่างเมาไปยกมือไหว้ขอโทษสำนึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไป
โอ้โหรอย รอยเลือด เต็มเลย นี่ โอ้ โหค่ะ
สี่ทุ่มครึ่งได้นะครับเมื่อคืนนี้เอง
เจ้าหน้าที่ศูนย์วิทยุหน่วยกู้ภัยสว่างบริบูรณธรรมสถานเมืองพัทยา
จังหวัดชนบุรีครับรับแจ้งเหตุบอกมีคนทำร้ายร่างกายกัน
มีคนได้รับบาดเจ็บสาหัสหนึ่งรายนะครับเหตุเกิดที่บ้านพักในซอยนาเกลือสิบสาม
บางละมุงชนบุรี ขณะเกิดเหตุครับผู้ก่อเหตุคือชายชาวเมียนมาอายุสามสิบเจ็ดปี
ไม่ได้หนีไปไหนนะยืนรอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่นะครับ
แล้วก็มีของกลางเป็นมีดทำครัวยาวประมาณยี่สิบเซนติเมตร อืม
ผู้ก่อเหตุสำนึกผิดพนมมือไหว้ปลกปลกอยู่นี่นะครับ
โอ้ยค่ะเนี่ยครับปลกขอโทษขอโทษ
ผิดไปแล้วขณะที่ผู้บาดเจ็บเป็นผู้ชายครับ
มีแผลถูกแทงเข้าที่หน้าท้องเป็นแผลชะกันเลยนะ
กู้ภัยต้องประถมพยาบาลแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลบางละมุง
ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่าคนก่อเหตุกับคนเจ็บเนี่ยนะครับ
ห้องพักติดกันแหละก่อนเกิดเหตุก็ตั้งวงดื่มเหล้ากันอยู่ดี
คราวนี้มีปากเสียงกันกระทั่งบานปลายครับ
ใช้มีดจ้วงแทงจนได้รับบาดเจ็บไปนั่นแหละฮะ อืม